มากันที่ข่าวแรกก็เป็นเรื่องดราม่าของครอบครัวนี้เลย
โอ้โหใครจะไปคาดคิดนะคะว่านางเอกเบอร์ต้นเหมือนกัน

กุญแจซอนป่านถ่อทองนั้นบุญทองนะฮะ
เธอตั้งคันหายออกไปจากบ้านด้วย
แล้วก็แถมยังไปยกเลิกสัญญากับทางค่ายด้วยเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหรักใคร่ชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินนะคะ
นี่แหละค่ะเรื่องราวของเธอตกเป็นข่าวซุบซิบนะคะ
บอกว่าเธอกำลังตั้งท้องหลังจากที่มีภาพ
ที่เธอถ่ายคู่กับแฟนนุ่มทหารอากาศนะฮะ
คุณชนัดค่ะเลิศพัฒนาไทยก็ดูแล้วอวบอิ่มขึ้นเรื่อยเลย
คล้ายกับคนท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ
ก่อนที่คุณแม่มุกดาคุณแม่ของนักแสดงสาว
รับเลยค่ะว่าลูกสาวตอนนี้ตั้งท้องใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าหายออกไปจากบ้านประมาณวันที่แปดตุลาคม
ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นปีจะเป็นปีแล้วนะจะครบปีแล้วแปดเดือนและหายไปแปดเดือนไม่ได้ติดต่อกับคนในบ้าน
เลย ขณะที่คุณพ่อนึกคิดบุญทองค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่ก็ออกมาเปิดเผยกับทางไทยรัฐออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าติดต่อลูกสาวไม่ได้จริงๆ
คือโทรไปเนี่ยถ้าติดฝ่ายชายก็ไม่ให้คุยเขาว่าอย่างนี้นะคะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่สาหัสที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ
เนื่องจากกว่า สี่สิบ ปีที่คุณพ่ออยู่ในวงการ
ไม่เคยมีข่าวเสียหายแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลต่อสุขภาพ
เนื่องจากว่าตัวคุณพ่อเองมีโรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจ

ซึ่งจะส่งผลไม่ดีกับสุขภาพนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ได้จะโทษใครนะ
เข้าใจว่าเป็นเรื่องชะตากรรมของแต่ละคน
แล้วประเด็นคือคุณพ่อคุณแม่ออกตามหา
แล้วก็ไปพบมาว่าน้องกุญแจซอนเนี่ย
ได้มีการไปจดทะเบียนสมรสกับฝ่ายชายเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั่นเอง

หลายคนเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะสำหรับเรื่องนี้
ตัวคุณพ่อคุณแม่เองก็ให้คำตอบกับพี่สื่อมวลชนยังไม่ได้นะคะ
ว่าในอนาคตต่อไปจะทำยังไงต่อ
เพราะว่ามีคำถามว่าถ้าลูกกลับมาขอโทษล่ะ

คุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็ต้องคิดดูก่อน

เพราะขนาดว่าอยากให้กลับบ้านเนี่ยคุณแจซอนเองยังบอกว่า
ต้องขอปรึกษาแฟนเขาก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟจริงนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคนเหมือนกันมีกระแสลือหึงมาเลยค่ะ

ตอนนี้ก็กำลังตกเป็นข่าวลือสนั่นหวั่นไหว
ว่าขาเตียงของเธอกับสามีมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
คุณเพชรอิทธิชวลิตธรรมรงค์
ดูท่าว่าสามปีที่ผ่านมาจะเริ่มไม่แข็งแรงซะแล้วค่ะ
เพราะว่ามีคนตาดีค่ะสังเกตเห็นจากที่
แหวนเพชรของพิงกี้ที่เธอใส่ประจำเนี่ย

ขนของย้ายออกจากบ้านสามีไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

เดี๋ยวไปรอฟังจากปากเจ้าตัวกันเองแล้วกัน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมาย

เมื่อเชื่อคำพูดของคนอื่นมากกว่าการกระทำ
เมื่อชื่อคำพูดของคนมากกว่าการกระทำ

เมื่อเกิดเรื่องไม่ดีก็ทำใจให้สบายแล้วกัน

ก็มีการอัพเพลงที่เธอร้องเองด้วย

หลายคนก็พากันโยงกันไปว่าเอ๊ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

ข่าวที่มันมีมันเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ยังไงก็ตามรอคุณพิงกี้
หรือรอคุณเพชรออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ดีกว่า
แต่ละคนบอกเลยก็สืบจากโซเชียลนะคะ